กันต่อที่เรื่องของสนามบินพาคุณผู้ชมไปชมสนามบินขอนแก่นกันหน่อยนะครับ
เป็นอีกหนึ่งสนามบินภูมิภาคที่มีศักยภาพเหมือนกันครับ
เพราะว่าผู้โดยสารนั้นเพิ่มขึ้นทุกปีครับ
ทำให้กรมท่าอากาศยานเตรียมขยายอาคารผู้โดยสารใหม่
รวมทั้งเพิ่มลานจอดของเครื่องบินนะครับ
ให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มมากขึ้น
แล้วก็ตั้งเป้าว่านี่จะเป็นสนามบินอนาชาติแห่งใหม่ในอนาคต
ติดตามพร้อมกันกับรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
พื้นที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ตารางเมตร จะถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นอาคารผู้โดยสาร
ที่มีพื้นที่ใช้สอย สี่หมื่น ตารางเมตร
และลานจอดเครื่องบินจาก ห้า หลุมจอดเป็น สิบเอ็ด หลุมจอด
เพื่อเพิ่มศักยภาพรองรับผู้โดยสารและเที่ยวบิน
ที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยการก่อสร้างจะเริ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเปิดให้บริการในปี
ปัจจุบันท่าอากาศยานขอนแก่นสามารถรองรับผู้โดยสารในชั่วโมงเร่งด่วนนะคะ

หรือประมาณหนึ่งล้านแปดแสนคนต่อปี
ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาถึงสามแสนคนด้วยกันค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็มีการคาดการณ์ว่า
จะมีปริมาณผู้โดยสารเพิ่มขึ้นถึงร้อยละเจ็ดต่อปี
จังหวัดขอนแก่นถือเป็นจังหวัดศูนย์กลางในการเดินทางไปจังหวัดต่างๆ
และมีศักยภาพในทั้งด้านการบริการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมต่าง
ทำให้กรมท่าอากาศยานจำเป็นต้องขยายอาคารและลานจอด
เพื่อรองรับการเติบโตของผู้โดยสาร จากการขยายหลุมจอดแล้วก็ขยาย terminal เนี่ยแล้วก็อาคารจอดรถต่างๆเนี่ย เราก็จะสามารถ
รับผู้โดยสารได้ไม่น้อยกว่าประมาณ สองพัน คนนะต่อต่อชั่วโมง ซึ่งถ้าเกิดคิดเป็นต่อปีเนี่ยก็คำนวณได้ว่าประมาณ ห้า ล้านคนต่อปีจากจาก สองจุดห้า ล้าน อาคารผู้โดยสารรูปแบบใหม่จะสามารถรองรับการให้บริการผู้โดยสารได้มากถึง ห้า ล้านคนต่อปี
โดยรูปแบบอาคารบริษัทผู้รับเหมานำเสนอเป็นสามอาคาร

เป็นอาคารจอดรถรองรับปริมาณได้ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ คัน
อาคารสำนักงาน และอาคารผู้โดยสารต่างประเทศ
ที่คาดว่าในอนาคตจะเปิดทำการบิน
หลังจากสายการบินพาณิชย์เริ่มให้ความสนใจเปิดเส้นทางใหม่

กรมท่าอากาศยานเนี่ยเราก็มีมาตรการเชิงลุกในการคุยกับสายการบินนะฮะ
ในการที่จะสนับสนุนให้เกิดการบิน
ในการที่จะทำอย่างแอร์ไลน์เนี่ยเขาก็มองในเชิงธุรกิจ
มองในเชิงที่ว่าบินแล้วคุ้มไม่คุ้มนะฮะ
แล้วก็มีการพูดคุยว่าต้นทุนที่เขามี
กรมท่ากาศยานในอำนาจแล้วก็หน้าที่เนี่ย
จะสามารถยืดหยุ่นได้ขนาดไหน
เพื่อให้เขาได้เริ่มต้นบินนะฮะ
ประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นมั่นใจว่าการขยายพื้นที่ภายในสนามบิน
รองรับประชาชนที่เดินทางมาที่จังหวัดขอนแก่น
และจะมีส่วนช่วยให้เศรษฐกิจภายในจังหวัดเติบโตขึ้น
เพราะราคาค่าโดยสารที่ไม่แพงมาก
และการส่งเสริมกิจกรรมต่างของจังหวัด
ทำให้เม็ดเงินกระจายมาสู่เมืองนี้มากขึ้นตามไปด้วย
เมื่อการเดินทางเร็วขึ้น
ทำให้สามารถติดต่องานได้มากขึ้น
คนเดินทางได้ง่ายการเคลื่อนไหว
อย่างที่เราเห็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้เดินทาง
พวกนี้แหละครับจะทำให้เม็ดเงินในการที่จะมาใช้ในพื้นที่
สองทิศทางนะครับคนรอบข้างเอง
หรือคนจากต่างภาคต่างประเทศที่จะเข้ามาครับ

ประชาชนที่มาใช้บริการบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเรื่องดี
ถ้าจะขยายอาคารเพราะจะเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นกว่าเดิม
ก็เหมาะสมครับเพราะว่ามันน่าจะมีประชากรใช้มากขึ้น
ก็น่าจะมีคนเดินทางไปมากันเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจแล้วก็ท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ครับ
ดีค่ะ ดีมากเลยค่ะเพราะว่า มันจะได้ รับคนได้

เยอะแยะมันก็จะทำเออเนาะ บ้านเราก็จะได้เจริญขึ้นนะพี่ว่า
สำหรับพื้นที่ขายสินค้าภายในอาคารผู้โดยสารแห่งใหม่
กรมท่าอากาศยานจะให้ความสำคัญกับสินค้าจากชุมชนและกลุ่มสตาร์ทอัพ
โดยจะจัดพื้นที่ให้นำมาจำหน่ายโดยเฉพาะ
ส่วนระบบป้องกันและตรวจสอบสแกนกระเป๋าตามกฎขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน